มีคุณผู้ชมส่งมาเรื่องแท็กซี่น่าสนใจมาก

บอกว่ากรมขนส่งไปล่อซื้อดูสิ

เออให้คุณลองไปโบกดูถ้าเขาไม่รับคุณจับปรับเลย
ว่าทางด้านของขนส่งเคยออกมาทำอย่างนี้แล้วครั้งหนึ่ง
แล้วทางผอก็เจอเองนะคะ
บอกว่ารู้สึกจะเจอเจ็ดคันที่บกแล้วไม่รับ

ว่าถ้าเกิดทำเนี่ยได้ทุกวันจับทุกวันนะฮะ

มาดูคลิปที่เราพูดถึงแล้วเราถามคุณผู้ชมแบบนี้
พ่อพาลูกผู้หญิงนะเดินอุ้มตุ๊กตาอยู่
ต้องการจะโบกแท็กซี่กลับบ้านฝนมันใกล้ตก
โกกคันแล้วคันเล่าเปิดไฟว่างทุกคัน

คุณผู้ชมเป็นภาพที่มันก็เศร้าใจนะ

หน้าที่แท็กซี่คือรับส่งผู้โดยสาร
ใช่ทำไมไม่ทำนะแล้วเขาไม่ได้ขึ้นฟรีเขาให้เงินด้วย

ว่างทุกคันเลยจริงไฟแดงแจ๋เลยค่ะ

คือเราก็ยังไม่รู้ว่าปลายทางของพ่อลูกคู่นี้เขาจะไปไหน
แต่แท็กซี่ก็ไม่รับสักคันเดียวคุณผู้ชม
แล้วจะมาเปิดไฟทำไมก็ไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้ก็น่าจะเป็นคันสุดท้ายที่พ่อลูกจูงมือไปโบก

อาจารย์กบเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้พร้อมกับเล่าบอกว่า
อาจารย์ยืนมองพ่อลูกคู่นี้โดนรถแท็กซี่ปฏิเสธคันแล้วคันเล่า
เด็กผู้หญิงอายุสักประมาณ หกเจ็ด ขวบ
ก็เดินตามคุณพ่ออุ้มตุ๊กตาเดินตามอย่างน่าสงสารทีเดียวคืออยากจะกลับบ้านแหละนะ
ก็ตามพ่อไปเรื่อยนะฮะฝนก็ทำท่าเหมือนจะตก
จนพ่อเด็กเนี่ยโบกก็ไม่รักก็ถอดใจแล้วล่ะไม่เรียกแล้วแท็กซี่
สุดท้ายพาลูกตัวน้อยเดินข้ามถนนไปนั่งรถเมย์กลับบ้านแทนคุณผู้ชม
พร้อมแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของคนที่โพสต์บอกว่าเห็นแล้วสงสาร
ถ้าคนขับแท็กซี่ไม่ต้องการจะรับผู้โดยสาร
หรือไม่ต้องการบริการลูกค้าจะเปิดไฟว่างทำไม

ก็จริงเนี่ยแล้วเปิดไฟว่างโทษนะคะเปิดไฟว่างต่อคิวรอรับผู้โดยสารนะ

ทีนี้ก็ติดแฮสแท็กว่าขอให้โชคดีนะพี่อาจารย์ก็ไม่มีรถเช่นกัน
นะครับแน่นอนหลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์ไปต่อกันในโซเชียลมากมายแบบนี้
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย
แชร์ประสบการณ์เลวร้ายจากการถูกแท็กซี่ปฏิเสธ
ถล่มทลายโอ้เยอะแยะมากคุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีอาการเห็นใจคุณพ่อคุณลูก
สุดท้ายก็ต้องกระเตงลูกสาวขึ้นรถเมย์กลับบ้านแทนแบบนี้
ถูกต้องแต่ก็เนี่ยโดนคัดค้านจากกลุ่มคนขับแท็กซี่ที่ถูกกฎหมายแบบนี้ วิกฤตแล้วนะคะ ตอนนี้ถือเป็นวิกฤตการณ์ของรถแท็กซี่จริงๆ เพราะว่าหลายคนเริ่มที่จะไม่อยากใช้บริการแล้ว อันนี้ก็ต้องลองกลับไปตรวจสอบ